คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ต้องถามทั้งสองคน
แล้วก็ถามคุณผู้ชมด้วยว่าปีนี้เนี่ยคุณชงกันหรือเปล่า
ชงไม่ชงไม่รู้แต่บอกเลยว่านักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่แหม่มแคทริยา
บอกเลยว่าชีวิตปีนี้เนี่ยชงร้อยเปอร์เซ็นต์
ว้าว ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเจอมรสุมเรื่องสุขภาพเยอะแยะมากมาย
มีธุรกิจแล้วก็คุณแม่ คุณแม่ด้วยเยอะแยะมากมายเลย
คือพี่แหม่มเนี่ยเล่าให้กับทีมข่าวของเราพี่อ้อมใจอีกแล้วบันเทิงไทยรัฐ
วันที่เจ้าตัวเนี่ยมาร่วมงานเปิดตัวโรงพยาบาล
แหม่มบอกว่าพี่เชื่อนะว่าปีเสือปีนี้เนี่ยพี่ชงร้อยเปอร์เซ็นต์
เชื่อแบบนี้เพราะว่ามันมีเรื่องราวมันมีปัญหามากมายเข้ามาในชีวิตตั้งแต่ต้นปีไง
เริ่มจากตอนที่พี่แหม่มเนี่ยติดโควิดตอนอยู่อังกฤษ
ก็เลยทำให้ถึงตอนนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเข้ามามากมาย
ไม่ว่าจะเป็นอาการเวียนหัวคลื่นไส้ตลอดเวลาหรือว่ากอดชะโคกเป็นเพื่อนเลยก็ว่าได้
บอกแบบนี้แล้วยังมีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ถ้าเกิดว่าคนที่เคยติดโควิดเขาจะรู้บางคนเป็นเยอะ
มีถึงขั้นที่ติดเชื้อในกระเพาะอาหารนะคุณผู้ชม
ล่าสุดพี่แหม่มบอกว่ามีอาการลักษณะคล้ายกับบ้านหมุนนะคะ
หนักนะบ้านหมุนเนี่ยยังยังไม่หมดนะ
เพราะไม่รู้ว่าปีนี้กำลังจะเข้าสู่วัยทองด้วยหรือเปล่า
มันทำให้ฮอร์โมนต่างในร่างกายมันสรวนไปหมด
และพอป่วยไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่า
ไม่ต้องเครียดนะทำจิตใจให้สบาย
แล้วก็หันมาดูแลเรื่องอาหารการกินดีกว่า
ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็กำลังจะทำให้จิตใจมันสบายอยู่นั่นแหละ
แต่ก็ต้องมาเจอกับเหตุการณ์ที่คุณแม่จากไป
แหม่มก็เลยยอมรับว่าโอ้โหตอนนั้นนี่สภาพจิตใจแย่มากนะคะเนี่ย
เจอเรื่องราวขนาดนี้จะไม่ชงยังไงคุณผู้ชม

อะสุขภาพก็ไม่แข็งแรง

เหมือนไม่รู้จะเข้าสู่วัยทองด้วย

คือทุกอย่างประดังประเด็นมากแบบทรมานมาก
ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวไม่ได้มีอะไรรุนแรงค่ะ
เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกความเครียดเราต้อง
เราต้องจัดการเรื่องความเครียดเราให้ได้

บ้านเราทำบุญอย่างต่อเนื่อง
ตลอดเวลาบ่อยอยู่แล้วอะค่ะ
เรื่องทำบุญเนี่ยพี่แหม่มเองก็เป็นสายบุญนะ

จ๋าถ้าไปขึ้นถ้ำนาคาเมื่อไหร่ส่งข่าวมาบอกด้วยนะเพราะว่าอยากไปมากแต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะพี่วิลลี่เคยบอกกับเราเหมือนกันว่ากำลังจะหาเวลาไปขึ้นถ้ำนาคา
เห็นใครรู้ไหมจ๊ะเห็นแจ็คแฟนฉันไปแล้วประสบความสำเร็จชีวิตปังปังปังเอาล่ะสองพี่น้องก็เตรียมบ้าง

มูตามแจ๊คแฟนฉันไปอีกคนนึงเดี๋ยวต้องรอดูว่าชีวิตจะปังแค่ไหน
หรือว่าสุขภาพร่างกายของพี่แหม่มเนี่ยจะกลับมาดีขึ้นไหม
ทุกอย่างก็อยู่ที่จิตใจด้วย ใช่